ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะคะคือผู้หญิงคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์
แล้วปรากฏว่าขี่คู่มากับมีรถบรรทุกอะค่ะถนนมันไม่เสมอกันอะถนนมันเป็นคลื่นอะ
รถจักรยานยนต์ล้มตัวรถกระเด็นออกตัวคนขี่กระเด็นเข้ารถบรรทุก
แล้วล้อทับเสียชีวิตอืมแล้วแม่ของคนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
บอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะแม่เนี่ยมีลางสังหรณ์มีลางบอกเหตุ
ครั้งสามคราค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานค่ะ
แยกบายพาสบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาววันนิสาอ่อนละมุนอายุยี่สิบแปด
นายอนันต์สว่างเนธคนขายพวงมาลัยบอกว่าเห็นรถบรรทุกพ่วงขับมาจากถนนบายพาสสกลนคร
พอถึงจุดเกิดเหตุก็จะเลี้ยวซ้ายออกไปถนนมิตรภาพอะนะคะผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่มา
ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายสะดุดถนนลาดยางที่มันปูดนูนขึ้นมาค่ะรถเสียหลัก
ตัวรถน่ะกระเด็นออกไปอีกด้านหนึ่งตัวคนขี่นางสาววันนิสาเนี่ยกระเด็นเข้าไปในล้อรถพ่วง
ล้อก็เลยเหยียบเสียชีวิตคาที่เลย แม่ของผู้เสียชีวิตเขาเป็นแม่บุญธรรมนะคะ
ชื่อว่านางวิลุลแสนแก้วอายุห้าสิบสี่ปีบอกว่ามีลางบอกเหตุตั้งสามครั้งแน่
คือเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะแม่บุญธรรมบอกว่าครั้งแรกนะ
ต้นเดือนนี้ต้นเดือนตุลาคมลูกสาวกลับมาบ้าน
เป็ดย่างมาให้แม่กินบอกแม่กินให้อิ่มนะ
ลูกสาวคนนี้จะเลี้ยงแม่เองแม้ว่าไม่ใช่ลูกในสายเลือดก็ตาม
พูดเหมือนแบบเป็นลางยังไงก็ไม่รู้แม่บุญธรรมบอกนะ
ครั้งที่สอง สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมานางวิรุณเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์
พ่วงข้างเร่ขายลูกชิ้นทอดตามหมู่บ้าน ถูกรถจักรยานยนต์ชน
กระดูกข้อแขนด้านซ้ายแตกร้าวอันนี้แม่บุญธรรมบอกว่าตัวแม่โดน
ค่ะก็เหมือนกับเอ๊ะมันแบบเหมือนกับ มีเรื่องไม่ดี
เตือนมาเตือนว่าเอออุบัติเหตุเล็กมาเตือนก่อนอะไรแบบนี้
ครั้งที่สามช่วงกลางคืนสิบหกสิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยค่ะ
ฝันฝันเห็นผู้หญิงมาทำร้ายเอาเท้ามาเหยียบหัวเลยโอ้
แม่บอกว่ากำลังจะไปทำบุญสะดอกเคราะห์อยู่แล้วกำลังหาวันอยู่เลย
แต่เรื่องไอ้ลางบอกเหตุต่างเหล่านี้ค่ะไม่ได้เล่าให้ลูกสาวฟัง
คิดว่าลางร้ายลางบอกเหตุทั้งหมดน่าจะเกิดขึ้นกับตัวแม่เอง
เป็นแบบลางบอกเหตุสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับแม่
เพราะมันมาทางแม่ไงใช่คนในหมู่บ้านเชื่อว่า
ถ้าไม่รีบแก้จะมีความสูญเสียตามมาเพราะว่าเขาก็ไปเล่าคนใกล้ชิดฟังอะนะ
แต่ยังไม่ทันได้ทำบุญสะดอกเคราะห์เลยอะ ลูกสาวกลับมาตายแทน
แม่บุญธรรมบอกว่าตอนแรกคิดเลยว่าตัวเองต้องเป็นอะไรแน่
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าคนที่จะมาเสียชีวิตมาเป็นลูกสาวอะนะคะ
มีผู้หญิงผู้ใหญ่ๆ มามาเหยียบหัวแม่ แม่ก็ฮ้อง เทิงฮ้องเทิงไห้ลูกชายก็แล่นเข้าไปปลุกเอาแม่แม่ก็นอนบ่หลับมาเลย ตลอดจนฮอดลูกเสีย แม่นอน บ่หลับ บ่แม่บ่ได้แก้อิหยังแม่ก็เล่าให้คนไทบ้านเฮาฟังอยู่ เอืม อ๋อ อืมแล้วแม่ ได้แก้ แม่ได้แก้เคล็ดอิหยังบ่ตื่นมา ครับ พิ่นก็ว่าสิพาแม่ไป ทำบุญพาแม่ไปวัดอยู่
แต่แม่บ่ทันได้ไปแก้บ่ทันได้ไปแต่งแก้เสียเคราะห์อิหยัง ครับ
ก็เลยมาเกิดเหตุก่อนเอาเขามาเลี้ยงเป็นลูก
แม่ฮักแม่เหลือโตนสงสารบ่มีคนเลี้ยง
พ่อแม่เขาเลิกล่ากันเขาบ่เอาบ่เลี้ยง เป็นญาติเป็นญาติเราไหมครับ?
บ่จ้ะ เพื่อนร่วมบ้านกันนี่ล่ะ
เบื้องต้นคู่กรณีก็คือรถบรรทุกพ่วงอะนะคะ
ก็มอบเงินไปช่วยทำศพหนึ่งหมื่นบาทหลังจากเสร็จงานศพ
ก็จะมีการนัดเจรจากับทางครอบครัวของผู้เสียหายอีกครั้งนะคะ
ก็หลายครั้งเวลารถจักรยานยนต์ที่เป็นรถเล็กค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้กับรถใหญ่รถบรรทุกแล้วถ้าขับเร็ว
มันจะมีแรงดูดดูดเข้าไปในล้อมันอันตรายมากจริง
ก็จริงแล้วจริงอย่าว่าแต่รถเล็กเลยรถเก๋งธรรมดา

ขับใกล้เขาข้างหน้าก็ไม่ได้ข้างก็ไม่ได้
ข้างหลังก็ไม่ได้เพราะเขาไม่เห็นเราบางทีนะคะ